มาร่วมกันทำความดีในช่วงเข้าพรรษานี้
กับกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษาครับ
ดังนั้นเวลาที่เราพูดถึงกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา
เราก็จะคิดถึงหน่วยงานหนึ่งที่เขาร่วมรณรงค์ในโครงการนี้มาโดยตลอด
นั่นก็คือสสสนั่นเองนะครับ
และวันนี้แน่นอนนะครับทางด้านของผู้จัดการสำนักงานกองทุนสนับสนุน
การสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.
มาอยู่พูดคุยกับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ
ดรสุปรีดาอดุญญานนท์นะครับ สวัสดีนะครับ

ถ้าจำไม่ได้ต้องถามอาจารย์

เพิ่งเกิดได้ไม่นาน เป็นเหล้าเข็ม

อาจารย์ครับพูดถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจ

จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ สิบหก ปีแล้วฮะ

เมื่อปี สี่หก เนี่ยเราเริ่มแคมเปญแรกของเราเลยนะครับ
จังหวะที่เริ่มแต่แถวเดือนก่อนเดือนกรกฎานิดหน่อย ครับ
ตอนนั้นก็มีคนนึกถึงทุนสังคมของสังคมไทย

แม้แต่คนกินเหล้ามากมายแค่ไหน

แต่ว่ามันกร่อนหายไป
เรารื้อฟื้นครับ ปี สี่หกเนี่ยสสชวนภาคีเครือข่าย
ซึ่งปัจจุบันเราเรียกกันว่าภาคีเครือข่ายองค์กรงดเหล้า ครับ
ทั้งภาครัฐและภาคอื่นๆด้วยเนี่ยเข้ามาร่วมมือกันครับ
แล้วก็ติดอย่างรวดเร็วนะครับภายในปีสองปี
เพราะว่ามันอาจจะเป็นทุนเก่าที่ค้างคาอยู่ในใจคนไทย

เข้าพรรษาก็เป็นเลิกงามยามดี ใช่ครับ ครับ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยรัฐบาลเลยประกาศเลยนะ
ให้วันเข้าพรรษาเป็นวันงดสุราแห่งชาติ
แล้วก็เนี่ยทำต่อเนื่องกันมาเลย
ก็ถือว่าเป็นเป็นวันชาติวันหนึ่งละ นะครับ ครับ

ปีที่ผ่านมาอาจารย์มันเป็นไปตามเป้าหมายแล้ว

ในแง่การติดอยู่ในหัวคนเนี่ย
สักปีที่สามนะครับ
คนที่นักวิจัยด้าน branding บอกว่าเป็นแบรนด์แล้ว

สถิติของคนที่ร่วมงดเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อย ครับ
ปีแรกคนที่งดทั้งพรรษาประมาณ สิบเก้า
นะครับตอนนี้ขึ้นมาเกือบเกือบใกล้ๆ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ โอ้โฮ เกือบครึ่ง

ก็ได้แต่เป็นลูกยุเป็นกองเชียร์นะครับ
ขณะที่คนที่ไม่สะดุ้งสะเทือนเลยกินปกติ

สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับครับ โอ้ครึ่งต่อ ครึ่ง เลยเหรอ อ๋อ ก็ครึ่งเหมือนกัน ค่ะ

ปีนี้ปีนี้แผนเรื่องของการรณรงค์
สำหรับช่วงเข้าพรรษาแบบนี้เรามีวางแคมเปญยังไงบ้างคะ?
เราก็ใช้ทุนที่ต่อเนื่องมานะครับ ครับ
เมื่อกี้ลืมเล่าว่าถ้าพูดถึงเชิงมูลค่านะ

มีศูนย์วิจัยเพื่อพัฒนาสังคมและธุรกิจ

ประหยัดเงินไปได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาท โอ้โห
ซึ่งเงินตรงนี้ไปเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นประโยชน์มากกว่านะครับ ครับ
แล้วเกิดชุมชนจำนวนมากเลยที่ต้านเหล้า
ที่มีลักษณะการลดการบริโภคเหล้า

อย่างเช่นตำบลเสียวที่อำเภอ ศรีสมบูรณ์ที่ทางด้านศรีสะเกษนะครับ
ก็ งดทั้งตำบลเลยครับสิบเจ็ดหมู่บ้าน

ทั้งคนดื่มแล้วก็ทั้งร้านค้า
ในนั้นหยุดขายหมดทั้ง ให้ความร่วมมือทั้งหมด
ทั้งตำบลเลยครับ แล้วเฉพาะตำบลเดียวเนี่ยประเมินกันว่า

มีคน ห้าร้อยกว่าคนเข้าร่วมปฏิญาณแล้วในนั้น สิบเก้า คนบอกว่าจะเลิกตลอดชีวิต ค่ะ
เยี่ยมมาก ซึ่งเราเรียกกันว่าเราเขาเรียกกันเองนะครับ
ว่าคนที่หยุดได้ทั้งพรรษาเนี่ยเขาเรียกว่าคนใจหิน
คนที่จะประกาศเลิกตลอดชีวิตเรียกว่าคนใจเพชร
อยากเป็นใจหินหรืออยากเป็นใจเพชร
คนใจเพชรจำนวนมากนะครับในหลายชุมชนเนี่ยเขารวมตัวกัน
เรียกว่าชมรมคนใจเพชรเนี่ยช่วยใช้ประสบการณ์ตัวเอง
ที่เคยดื่มมาแล้วเลิกได้เนี่ยช่วยคนอื่นให้เลิก

แล้วมันส่งผลดีในแง่ของเรื่องของปัญหาอัธยากรรมสังคมด้วย

เหล้าเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาแค่สุขภาพไม่แค่ตับของตับของคนดื่มเอง

เจ้าตัวเนี่ยมีอยู่สัก หกสิบ โรคที่เป็นไปได้ที่จะเกิดโรคนะครับ
แต่ว่ามันกระทบสังคมคนอื่นนะครับ
ความรุนแรงในครอบครัว ปัญหาทางเพศทางอาชญากรรมทางอุบัติเหตุครับ ใช่ใช่

โอ้ได้ทราบผลสถิติแบบนี้ก็ของปีนี้แหละอาจารย์

นี้เราสารต่อนะครับ ก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อำเภอนะครับ
ที่ในอำเภอประกาศว่าจะเป็นวาระอำเภอนะครับ
ก็จะไปชวนตำบลทั้งหมดชวนองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอของเขานะครับดีค่ะ
หน่วยราชการทั้งหมดร้านค้าต่างนะครับ
แล้วก็ชมรมชุมชนคนใจเพชรต่าง
กระทรวงศึกษาส่งหนังสือไปถึง โรงเรียน สามหมื่นโรงนะครับ
ให้นักเรียนชวนพ่อที่ยังดื่มเหล้าอยู่เนี่ย เลิกเหล้า ครับ ครับ
ก็จะกระจายกันทั่วนะครับโดยภาคส่วนต่างร่วมมือกันมาก
วัดเองก็ชวนคนมาร่วมปริญญาณเลิกเล่านะครับ
อยู่ในหมู่บ้านศีลห้าของทางทางสำนักพุทธด้วยอะไรด้วย นะ ค่ะ
ปีนี้คนที่อยากจะเข้าร่วมโครงการ
ปีนี้เป็นปีแรกเลยสัญญากับตัวเองเลย
เข้าเข้าพรรษาเตรียมตัวเตรียมใจยังไงคะ
ท่านเรามีแคมเปญช่วยอยู่นะครับ
อาจจะเห็นแคมเปญเรื่องมดของเรานะครับที่เพิ่งออกไป
มีคนช่วยท่านอยู่รอบตัวเลย นะครับแล้วเล่าเนี่ยว่าไปแล้วเนี่ยครับ
มุมหนึ่งมันเป็นมันเป็นเครื่องดื่มทางสังคม
ไม่ใช่ไม่ใช่การพฤติกรรมของปัจเจกบุคคลตามลำพัง ค่ะ
ตัวเองเลิกได้ตั้งนานแล้วแล้วแต่ข้ออ้างคือเพื่อนชวน

จัดงานเลี้ยงปลอดเหล้านะครับเลิกชวนเพื่อน
ร้านค้าเองกระตุ้นนะครับยอม งดขายยอมเสียรายได้ส่วนนั้นบ้าง เงินที่ประหยัดไป
สุดท้ายเขาก็ไปซื้อของอย่างอื่นนะครับที่ไม่เป็นโทษเป็น ประโยชน์นะครับค่ะครับ
ฉะนั้นแต่ละคนหัวใจสำคัญคือหัวใจครับ
เราถึงใช้คำว่าใจหินใจเพชรใจท่านสำคัญที่สุดนะครับ
แล้วชวนสังคมรอบข้างช่วยท่านนะครับช่วยกันนะ
แล้วเราจะเป็นมดเหมือนในแคมเปญนี้ใช่ไหมฮะ

มดแต่ละตัวช่วยกันลนลงเลิกเล่านะ
คนละแรงคนละเล็กคนละน้อยทุกภาคทุกภาคส่วนนะครับช่วยกัน
ทุกฟันเฟืองเนี่ยคือมีส่วนร่วมหมดมี ส่วนร่วมหมด ใช่ ครับ
ครับคุณหมอครับอยากจะบอกอะไรถึงแบบ
บางคนอาจจะแบบว่านอกจากเข้าพรรษาแล้วอยากจะงดตลอดไป
ครับ เหล้าเนี่ย จะบอกว่ามีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ยน้อยมากนะครับ
แต่โทษมันเนี่ยผมเมื่อกี้ผมพูดถึงโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย
ในระบบต่างๆ ร่างกายเนี่ยประมาณ หกสิบ โรค นะครับ ครับ
ส่วนใหญ่เป็นโรคเรื้อรัง แต่ส่วนที่มันเฉียบพลันเนี่ย
มันเกิดกับ สติสัมปัญญะของท่านนะครับ
ในการทำงานคนดื่มเหล้าประจำเนี่ยผลิตภาพในการทำงานลดชัดเจนครับ
วิจัยบอกไว้นะครับไม่นับว่าท่านอาจจะเผลอไปก่ออุบัติเหตุ
ที่ชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปเลย อาชญากรรมต่างๆที่เกิด ได้ ครับ ค่ะ
แล้วก็เราพบมากครับปัญหาทางเพศปัญหาความรุนแรงในครอบครัว
ถ้าท่านช่วยเนี่ยช่วยตับท่านช่วยร่างกายท่านแล้ว
ท่านยังช่วยครอบครัวท่านนะครับแล้ว แล้วก็ ชุมชนสังคมด้วยแล้วก็ช่วย สังค่ มด้วยใช
เงินที่ประหยัดได้เนี่ย ปีหนึ่งมหาศาลนะครับ
เฉพาะที่บอกว่าเข้าพรรษาเนี่ยเป็นหมื่นกว่าล้านเนี่ย
ถ้าท่านหยุดได้ตลอดเนี่ยเราประหยัดเงินได้เยอะเลยนะครับ นี่แหละครับ
แล้วคุณผู้ชมก็เห็นนะฮะเลิกเล่าโทร
แล้วก็เราทุกคนในครอบครัวในสังคมเป็นกำลังใจทุกท่านด้วย
วันนี้ขอบคุณนะครับอาจารย์สุดปีดาอดุญญานนท์นะครับ

ขอบคุณสสสทุกท่านด้วยที่รณรงค์เรื่องนี้มา สิบหก ปีนะฮะ
ขอบคุณไทยรัฐด้วยนะครับขอบคุณครับ
ช่วยกันนะครับคุณผู้ชมเราเป็นฟันเฟืองในการที่จะช่วยให้คนในสังคมนั้นปลอดจากสุรานะครับ